หลังจากพิธีพระราชทานเพลิงศพหมอกระต่ายแล้วนะครับ
วันนี้ครอบครัวได้ทำพิธีเก็บอัฐินะครับ
และจะนำไปลอยอังคารนะครับหลังเทศกาลตรุษจีน
ซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับชีวิตของครอบครัวของหมอกระต่ายนะครับ
คุณพ่อบอกว่าที่สังคมนั้นจะมาเอาจริงเอาจัง
กฎจราจรเป็นสิ่งที่ดีอยากจะทำให้เกิดเป็นรูปธรรมจริงให้ได้นะครับ
คุณผู้ชมครับย้อนไปดูนะครับเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีนี่ฮะ

วัจริยากุลนะครับพ่อของแพทย์หญิงวราลักษณ์สุภวัฒจริยากุล

ครอบครัวร่วมทำพิธีเก็บอัฐิหลังจากพิธีพระราชทานเพลิงศพไปเมื่อวานนี้นะครับ
โดยตั้งแต่แปดโมงเช้ามา พระสงฆ์หนึ่งรูปนะครับทำพิธีสวดบางสุกุล
จากนั้นได้ทำพิธีเก็บอัฐิและทำบุญอุทิศส่วนกุศลตามพิธีทางศาสนา
นายแพทย์อานิรุธนะครับท่านบอกว่าเรื่องของการลอยอังคารเนี่ยเดี๋ยวจะหารือกันในครอบครัวก่อน
เพราะว่าพื้นเพครอบครัวเป็นคนจังหวัดตราด
อาจจะนำอัฐิเนี่ยไปลอยทะเลที่ทะเลจังหวัดตราดครับ
คาดว่าจะเป็นช่วงเดือนหน้าหลังเทศกาลตรุษจีน
ผู้สื่อข่าวสอบถามถึงกระแสสังคมที่ตอนนี้เนี่ยเริ่มมีการนะฮะถอดบทเรียนบ้างล่ะ
มีการรณรงค์การใช้รถใช้ถนน ตรงนี้คุณพ่อเห็นว่ายังไง
คุณพ่อบอกว่ามันจะเป็นเรื่องดีมากถ้าหลายหน่วยงานทำให้เห็นเป็นรูปธรรมให้ได้
ส่วนกฎหมายก็อยากให้เข้มงวดมากกว่านี้
ขณะที่พลตำรวจตรีจิรสันแก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและโฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ
ก็แถลงความคืบหน้าของสิบตำรวจตรีนรวิทย์ที่ขี่บิ๊กไบค์ชนหมอกระต่ายนี่นะฮะ
คือบอกว่าจากการตรวจสอบความเร็วของรถจักรยานยนต์เนี่ย
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปเก็บพยาหลักฐานครบแล้ว ทำอะไรบ้างอะนะครับ
ถ้าจะดูความเร็วไปวัดระยะทางแล้วไปวัดรอยเบรกแล้ว
จุดที่เกิดเหตุคาดว่าผลเนี่ยนะฮะจะออกมาเนี่ยวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม
น่าจะได้ความคืบหน้าเรื่องของความเร็วรถ
ส่วนการแจ้งข้อกล่าวหาขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
แล้วก็ขับขี่โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น

ต้องรอผลการตรวจพิสูจน์ที่ผมนำเรียนไปตอนต้น
ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ลาราชการนะฮะ

แล้วเดี๋ยวเขาก็จะกลับไปทำงานเหมือนเดิม

คือต้องรอจนกว่าสารท่านจะมีคำสั่งชี้
มีคำสั่งลงโทษว่ามีความผิด
ต้องโทษจำคุกถึงจะถูกให้ออกจากราชการนะครับ